ส่วนช่วงนี้มาดูคลิปน่ารักนะคะ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปเนี่ยนะคะ
เวลาที่มีลูกวัยกำลังน่ารักกำลังแต่งตัวกำลังพูดกำลังคุย
ก็ชอบจะอัดคลิปลูกไว้ถ่ายคลิปลูกไว้
หรือว่าถ่ายภาพลูกไว้เพื่อที่จะ
ตอนที่เขาโตเนี่ยเอาให้เขาดู
หรือว่าเด็กเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะนะคะก็แต่ว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ
ถ่ายรูปลูกวัยห้าขวบเป็นลูกสาว
ถ่ายไว้เนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาโวยวายตัวลูกนะคะ
เป็นคนโวยวายบอกว่าแม่ทำไมทำกับหนูแบบนี้

แล้วเขาก็ถ่ายคลิปที่ลูกโวยวายนี้ด้วยนะคะ
ไปดูช่วงของการโวยวายของเด็กน้อยห้าขวบค่ะ แต่ก็แล้วบอกว่าบอกว่ามาได้หรอไม่ดี บอกว่าไม่เป็นไรเลยทีนี้แม่เลยทำผิด ไม่ลงโทษเลย แล้วเพื่อนก็ชอบอีตายใต้รูปเลย
น้องคนนี้ชื่อน้องแก้มหอมอายุห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ
กำลังร้องไห้ต่อว่าแม่ที่มาแอบถ่ายตอนร้องไห้
ในคลิปนี้น้องเขาบอกว่าตอนน้องร้อง

ตอนน้องร้องไห้ในห้องน้ำไม่สวยเลย
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูด้วย
แม่ต้องมาขอโทษหนูนะไม่อย่างนั้นจะแจ้งความ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกเธอแจ้งความนะคะ
โดยนางสาวราชนีสุขจิตแม่ของน้องแก้มหอมคุณแม่นี่แหละ
บอกว่าได้เอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
หมิงรัชนีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน แล้วก็บอกข้อความ
นางต้องการคำขอโทษนางหมายถึงลูกสาวเนี่ยนะคะน้องแก้มหอม
นางต้องการคำขอโทษนางไม่พอใจแม่ถ่ายรูปนางตอนร้องไห้
ก่อนที่เพจดังในภาคใต้จะเอาไปแชร์อย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันมีคนมาชมคลิปนี้แล้วไม่ธรรมดานะคะ
ล้านครั้งนะคะแชร์ไปอีกกว่า สองหมื่น ครั้ง
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ถ่ายรูปตอนน้องแก้มหอม
หรือว่าเด็กหญิงสุธีการแก้วเจือลูกสาวคนเดียวอายุห้าขวบ
ร้องไห้ในห้องน้ำตอนสระผมแล้วก็อาบน้ำไปด้วย
ถ่ายเสร็จแล้วก็เอาไปให้ญาติญาติดู
น้องแก้มหอมมารู้ความจริงก็เลยอายนะคะ
ก็เลยมาต่อว่าแม่ที่ถ่ายรูปตอนตัวเองไม่สวยแล้วยังแถม

แม่ก็เลยถ่ายคลิปตอนน้องแก้มหอมมาต่อว่านี่แหละ
ตั้งใจจะให้พ่อแม่แล้วก็ญาติญาติได้เห็นความน่ารักของน้อง
แต่ปรากฏว่ามีคนแชร์ออกไปเยอะแยะเลย
แล้วก็มีคนมาเข้าแสดงความคิดเห็น
ชื่นชมน้องแก้มหอมเป็นจำนวนมากนะคะ
คุณแม่เล่าเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่าตอนนี้แก้มหอมเรียนอยู่อนุบาล๓
โรงเรียนสังทองวิทยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
เป็นเด็กที่พูดจาจริงจังมีเหตุผลเหมือนผู้ใหญ่เลย
เรียนอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีมีความรับผิดชอบในการเรียนก็ดี
อยู่โรงเรียนชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย
แต่กลับมาที่บ้านรักสวยรักงามเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปค่ะ

แอบถ่ายเขาตอนไม่สวยเขาก็รักสวยรักงามอะ